ในช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

หมอไก่ สวัสดีครับหมอไก่ครับสวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยหมอไก่เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้สำหรับใครที่ดูนะว่า
จะมาพูดว่าสามราศีไหนที่มีเกณฑ์ว่าจะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน
มันเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดียังไงคะ
อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ระมัดระวังนิดนึงนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยวันหยุดหลายวัน
หลายคนเนี่ยโอ้ออกเดินทางต่างจังหวัด
จะมีอยู่สามราศีด้วยกันที่ดิฉันแบบว่าอยากจะต้องแนะนำหน่อย
ว่าต้องระมัดระวังตัวสักนิดนึงนะคะ
ราศีแรกที่ควรจะระมัดระวังตัวนั่นก็คือ

เจ้าประจำเลย ทำไมคะ ยังไงยังไง
คืออย่างนี้ค่ะชาวราศีเมทุนในช่วงนี้
เขาจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาอะไรหลายอย่าง
อย่างเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการงาน

คือเหมือนกับว่าจิตใจไม่ค่อยสงบสุข
มีความเครียดมีความกังวลนะคะ

ชาวราศีเมทุนเนี่ยต้องเดินทางออกต่างจังหวัด
แล้วขับรถเนี่ยบางทีต้องระวังใจลอย
ตาลอยอันนั้นตาลอยไม่เกี่ยวกับใจลอย ใจลอยคือเหม่ออย่างนี้ใช่ไหมคะหมอไก่
อ่าใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าแบบช่วงเนี้ยคือเจออะไรเยอะจริงๆคือชาวราศีเมถุนเนี่ยโอ้โหเจอเยอะมาก
ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินชีวิตความรักก็อาจจะดูไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
ก็เลยทำให้แบบบางทีแบบขับรถอะอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุได้เพราะแบบจิตใจสติมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
นะคะและที่สำคัญวันนี้นอกจากจะเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วยังเป็นวันที่เรียกว่ามีปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติหนึ่ง
ใช่ค่ะซึ่งปรากฏการณ์นี้จะส่งผลกระทบกับดวงชะตาของชาวราศีเมทุนโดยตรง
ดวงใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระราหูเนี่ย
จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเหตุที่ไม่คาดฝัน
การเจ็บเนื้อเจ็บตัว ไม่สบาย ครับ

หรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงอะไรยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะก่อนที่จะไปทำบุญเนี่ย
เวลาที่คุณเดินทางเนี่ยอาจจะต้องตั้งสติก่อนนะ

หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องของการขับรถ
ก็ไม่ควรที่จะขับรถให้คนอื่นเขาขับแทนไหม

ใช่ค่ะแล้วก็ควรที่จะไปทำบุญ
ควรที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

ใช่ค่ะเช่นในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียง

หรือว่าการไปถวายเทียนพรรษาก็ได้เช่นกันค่ะ
ถูกต้องก็ถือว่าเป็นช่วงเข้าพรรษา
ถือโอกาสนี้ไปเข้าวัดทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
ถวายเทียนพรรษาก็อาจจะส่งผลให้ชีวิตช่วงนี้

สำหรับราศีเมทุนนะคะ
เจ้าประจำจริงแหมช่วงนี้
มีราศีอะไรบ้างคะที่ต้องระวังอีกค่ะหมอไก่
ค่ะก็จะมีราศีธนู

ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับอิทธิพล

ก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเหตุไม่คาดฝัน

เจ็บเนื้อเจ็บตัวที่แบบไม่ได้คาดฝันมาก่อน
รวมไปถึงเรื่องของพวกอุบัติเหตุด้วยนะคะ

ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนิดนึงนะคะ

ก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังด้วยนะคะ

แต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะเบากว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยพอสมควร
คือเมถุนนี่ค่อนข้างหนักนะคะ

โอ้โห ค่ะ
แล้วราศีธนูนี่ที่ต้องยังไงบ้างคะ
มีวิธีแก้เคล็ดหรือว่าจะต้องแก้เคล็ดเหมือนราศีเมทุนไหมคะ
ชาวราศีธนูนะคะก็คืออย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงก่อนอย่างแรก
อย่าทำอะไรที่มันท้าทายความความกลัว
เช่นไปกระโดดหน้าผาไปทำอะไรอย่างนี้นะ

ควรจะทำบุญบริจาคหนังสือสวดมนต์ นะคะ
และถ้าจะให้ดีเนี่ยในคืนนี้เนี่ยควรจะสวดมนต์ก่อนนอนด้วย

ใช่ค่ะก็จะช่วยทำให้จากร้ายกลายเป็นดีได้
ดีอย่างหนึ่งนะคือมันช่วยได้เยอะตรงที่การสวดมนต์ก่อนนอน
มันสร้างสมาธิแล้วพอมีสมาธิมีสติ
ถ้าเกิดว่าต้องเดินทางขับลงขับรถเนี่ยมันก็จะปลอดภัยมากขึ้น

ถูกต้องนะคะจริงการสวดมนต์ก็ช่วยให้เรามีสมาธิ
มีสติมากขึ้นได้อย่างที่คุณชนะบอกนี่แหละ
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งราศีนะที่ช่วงนี้เนี่ยจะเจอเรื่องไม่คาดฝันนั่นก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศรีมีนนะคะก็เป็นอีกราศีหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ที่ได้รับอิทธิพลในเรื่องของราหูอมจันทร์นะคะ
เขาเรียกว่าคาดจันทคาตเนี่ยมันทับในเรือนพันธุ
พันธุก็คือเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์ก็คือครอบครัวนี่แหละ
ก็คือหมายถึงว่าคนในบ้านคนในครอบครัวผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
ก็คือจะมีการแบบเจ็บป่วยไม่สบาย
ถ้าสมมุติในช่วงนี้แบบออกเดินทางกันทั้งบ้านเลย
ไปเที่ยวไปไหว้พระก็ควรที่จะพกยาไปหน่อย
พกยารักษาโรคนะคะหรือว่าถ้าใครที่มีโรคประจำตัวค่ะ
อย่าประมาทเด็ดขาดก็คือต้องพกยาไปด้วย

หรือว่าในเรื่องของอาหารการกินเองก็อาจจะต้องระวัง

เหมือนกับว่าเราอาจจะไปกินอาหารที่มันไม่ค่อยคุ้น

ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพเรื่องของอาหารเรื่องความอนามัย
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระวัง

ใช่ค่ะเพราะว่าพันธุเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเผ่าพันธ
หมายถึงว่าในเรื่องของญาติพี่น้องอย่างเดียว
มันจะหมายถึงเรื่องของพวกยานพาหนะด้วย
ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังแบบรถเสียนะคะ
รถแบบเหมือนกับมันไม่สมประกอบคือเหมือนกับว่ามันมีอุปกรณ์บางอย่างที่มันเสียหาย

อาจจะต้องตรวจเช็คสภาพรถก่อนใช่ไหม
สมมุติว่ามีเกณฑ์ว่าจะเดินทงเดินทางอะไรแบบนี้

ถ้าอย่างนั้นราศีมีนนี่ควรแก้ไขยังไงคะแก้เคล็ดยังไงบ้าง
ก็ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพ

ในเรื่องของการถวายสังกฐานยาก็ได้นะคะ
ในเรื่องของการถวายพวกเป็นพวกเจลแอลกอฮอล์นะคะ
ผ้าหน้ากากอนามัยก็ได้นะคะ
หรือว่าเป็นการบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยที่เขายากไร้ก็ได้เช่นกัน
ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่เขายังขาดแคลนในบางสิ่งบางอย่าง
ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์

ใช่ค่ะเกี่ยวกับพวกแบบความเจ็บป่วยไม่สบาย
พวกนี้ก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้เป็นอย่างดี
แล้วมีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากสำหรับราศีอื่นที่ดูอยู่
แล้วก็ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ไหมคะหมอไก่
ในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะคะ
เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ นะทุกคนเนี่ยก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่าจะได้ไปทำบุญไหว้พระ ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยที่แบบว่าอยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะครับ ค่ะ
เพราะว่าแสงสว่างเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นแสงที่จะนำพาชีวิตให้ไปเจอกับความเจริญก้าวหน้าได้นะคะ
และที่สำคัญเนี่ยง่ายเลยการสวดมนต์นะคะการเป็นการที่เหมือนกับแบบ
เป็นการทำบุญที่ไม่ต้องเสียเงิน ไม่เสียเวลาด้วย ง่าย
และทำได้ทุกคนด้วยโอ้โหยังไงนำเคล็ดลับดีเหล่านี้ไปปรับใช้กันได้นะ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณหมอไก่มากขอบคุณค่ะ